ดอมเข้าห้องน้ำแล้วเคยเจองูไหม

เจอแต่หนอนเออมีบ้าง
สายยางสายยางบางทีเห็นสายยางแล้วนึกว่างูไง
จะให้ดูอันนี้อันนี้นี่คือใหญ่แบบเต็มค่ะ
ถามน้ำแข็งถามดอมถามคุณผู้ชมระหว่างเปิดฝาเนี่ย
เจอสิ่งปฏิกูลกับเจออันนี้กลัวอะไรมากกว่ากัน
แย่พอกันเลยสำหรับผมนะ ต้องเลือกด้วยเหรอ นี่ไงถึงบอก ใช่ เออต้องเลือก เต็มโถไป
มันล้นมาถึงฝาแล้วอะ ใหญ่ๆแบบเต็มๆนี่แหละของจริงคุณผู้ชม
โอ้โห เห็น สภาพ แบบนี้ งูเหลือมนอนอยู่ ใน ชักโครก เลยครับ โอ้โห
นี่ไปขดอยู่ในในชักโครกเนี่ย

เหลือมตัวเลย ยาวเกือบสามเมตรค่ะ

อยู่ที่บ้านเลขที่ แปดสิบแปดทับสี่ ที่หมู่ สาม
ตำบลพิมลราชอยู่ที่บางบัวทองนนทบุรี

บอกโอ๊ยป้าแกจะเข้าห้องน้ำ
แล้วก็ไปเห็นอะไรดำในชักโคกก็ลุง

พอเห็น ปุ๊บเฮ้ยมันขยับได้ด้วย เออเลยครับ โอ้ย
ตกใจมากนี่คืองูเหลือมตัวใหญ่มากจริงค่ะ
วิ่งออกมา รีบบอกรอปภในหมู่บ้านเลยโอเคครับ

แล้วตอนโอ้โหนี่ตอนเอางูออกมานะ

โอ้ โอ้ เกือบสามพี่เบิร์ด ยาวมากจริงๆค่ะ สองเมตรครึ่งป่ะ ตัวขนาดนี้สองเมตรครึ่งป่ะ เฮ้ย โอ้โห
นี่นี่โอ้โหพันรอบฝารองนั่งอะนะเนี่ยอยู่แบบนี้ค่ะ โอ้มันพัน เจ้าของบ้าน

งูหลุดมาตามท่อน้ำอะบ่อยๆ เจอตัวสองตัวแล้วเนี่ยเพราะว่าหลังบ้านลุงอะติดอยู่กับท้องนาไงงูคงมาหากินช่วงนี้ไม่ได้ อ๋อเหรอ

หนูแมลงในท้องนาให้กินงูก็หากินไปเรื่อยแล้วก็มาถึงบ้านตรงนี้อะค่ะโอ้โห
พอถามแล้วก็ทำให้คิดนะระหว่างเปิดมาเจองูกับเจอแบบเต็มเต็มแน่นๆมาอย่างเงี้ย แย่กว่ากัน นะฮะ ไอ้ไอ้นั่นมันยังลาดได้นะ